สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั่วทุกมุมโลกใบนี้
ยังคงต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนครับปัจจัยหลักก็เกิดจากการแปรปรวนของลักษณะอากาศ
ที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกจึงทำให้ตอนนี้หลายชาติรวมตัวกันครับ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวรวมไปถึงจับมือกับภาคเอกชน
ในการสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด
เพื่อที่จะบรรเทาเบาบางปัญหารวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
พร้อมด้วยผู้นำจากฝรั่งเศสรวมไปถึงอินเดีย

เพื่อที่จะสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยี
เพื่อพลังงานสะอาดให้มีราคาเข้าถึงได้
ช่วยสร้างงานสร้างโอกาสให้กับคนทั่วทุกมุมโลก

โครงการนี้ประกาศในการประชุมโลกร้อนที่กรุงปารีส
โดยมีผู้แทนจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชาติทั่วทุกมุมโลก

นายกรัฐมนตรีของไทยก็เข้าร่วมการประชุมด้วย
เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงในการปล่อยก๊าซ
เลื่อนกระจกและการควบคุมอุณหภูมิโลก
ไม่ให้สูงเกินสององศาเซลเซียต

ที่นี่ต้องสั่งปิดโรงงานกว่า สองพันหนึ่งร้อย แห่ง
หลังจากมีหมอกควันปกกลุ่มอยู่ทั่วเมือง
ทำให้ค่ามลพิษทางอากาศสูงกว่าระดับปลอดภัย

ที่มีค่าสูงถึงห้าร้อยเก้าสิบห้ามิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ซึ่งเกินกว่าค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลก
กำหนดไว้ที่ ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ทำให้สายการบินจากกรุงปักกิ่งและนครเซี่ยงไฮ
ต้องประกาศยกเลิกเที่ยวบินกว่า สามสิบ เที่ยว
โดยสาเหตุหลักของปัญหาควันพิษในประเทศจีนนั้น
ก็เกิดจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
รอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ไปต่อกันที่รัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐอเมริกานะครับ
ที่นี่ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด เมือง

จากอุบัติเหตุบนท้องถนนที่มีน้ำแข็งเกาะ
บ้านเรือนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้กว่า หนึ่งหมื่น หลัง
คุณผู้ชมครับจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นทุกวัน
ทำให้ทานน้ำแข็งแล้วก็แผ่นน้ำแข็งแถบคั่วโลกเหนือ

แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ขณะที่อุณหภูมิแถบคั่วโลกยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าที่ใดในโลก
โดยโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ
ระบุนะครับว่ามหันตภัยโลกร้อนเป็นปัจจัยที่สำคัญ
ที่ทำให้ทะเลน้ำแข็งในแถบคั่วโลกเหนือลดน้อยลง
โดยเฉพาะทางน้ำแข็งในประเทศนอเวย์แล้วก็กรีแลนด์
ละลายตัวอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่คาดการณ์ไว้ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา

ทางการเปิดเผยปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ในเมืองเชนใน
เมืองเอกของรัฐมินนาดูทางตอนใต้ของประเทศ
เมื่อกลางสัปดาห์นะครับว่าวัดปริมาณน้ำฝนสะสมได้ถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ภายในหนึ่งวัน
ซึ่งก็ประเมินว่าอาจเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างหนักที่สุดในรอบกว่าหนึ่งร้อยปี
ปิดท้ายกันที่บ้านเรากันบ้างครับช่วงส่งท้ายปี
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยทั้งเหนือทั้งอีสาน

ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้าอากาศหนาว
รวมไปถึงมีสายฝนแดดค่อนข้างที่จะแรงในช่วงบ่ายครับ
ในขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกฟ้าใสไร้เงาเมฆ
อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแบบมาไวไปไว
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
จังหวัดเจอฝนที่ตกอย่างหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วม
โดยเฉพาะเขตที่ติดกับเทือกเขาบรรทัศน์

ส่วนพื้นที่ที่ติดเขาตอนนี้ต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าอาจจะเกิดดินโครนถล่มเกิดขึ้นได้ครับ

เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกณขณะนี้

การเตรียมพร้อมรับมือเพื่อที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ